เขามีพิธีบวงสวงต้นยางนาอายุเก่าแก่กว่า สี่ร้อย ปี
ไม่ได้เสริมสิริมงคลอย่างเดียวนะคะ
ได้ม่วนซื่นกันอีกเด้อพ่อแม่พี่น้อง

ใช่แล้วเอาไปกันที่พิธีบวงสวงต้นยางยักษ์ที่บ้านดงหลวงนะคะ
อยู่อำเภอบึงทวาย อยู่ตำบลบึงทวายอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครค่ะ
งานนี้ชาวบ้านเขาก็พร้อมใจกันมาร่วมงานกันมากมายเลย
เรียกว่าบรรยากาศนี่โอ้โหเต็มไปด้วยความสนุกสนานเห็นไหม
ม่วนซื่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จังสี่ละนะอ้าวตามไปดูกันต่อ
ในพิธีค่ะเขาก็มีบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่
รวมทั้งชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็นำเครื่องเส้นไหว้ทั้งอาหารข้าวอาหารหวาน
มาจัดวางเพื่อจะกราบไหว้บูชาต้นยางยักษ์ที่ชาวบ้านเขาเคารพสัทธา
แล้วก็มีอายุเก่าแก่อย่างที่บอกอะนี่ต้นใหญ่มาก

ต้นใหญ่ยักษ์ขนาดนี้สมชื่อจริงๆนะคะเพราะว่าต้นเนี่ยสูงห้าสิบเมตร เฮ้ย

โตอลังการมากเลยนะคะซึ่งทางนายกอบตบึงทวายนะคะ
นายวงสง่าเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าต้นยางยักษ์ต้นนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ
แล้วก็เป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กับชาวชุมชนบึงทวายมานานหลายร้อยปีแล้ว
ซึ่งการจัดบวงสวงใหญ่ครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชาวชุมชน
แล้วก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความรักความสามัคคีของชาวบ้านด้วย
ซึ่งนอกจากตรงที่จัดพิธีบวงสวงแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมบริเวณใกล้เคียงบริ
นี่สารเจ้าแม่ต้นยางเก่าแก่อยู่แล้วก็ถูกแกะสลักมาจากกิ่งต้นยางที่หักลงมาค่ะ
กิ่งต้นยางหักลงมาเป็นรูปลักษณะคล้ายๆกับผู้หญิงนางรำ ก็เลยเอามาแกะสลักให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเป็นรูปผู้ หญิงแบบนี้อืมน้องใบตอง
ดูสิกลัวเจ้าแม่จะหน้ามันต้องซับหน้าปะแป้งด้วย
แต่งหน้าให้เจ้าแม่กันด้วยนะคะก็ชาวบ้านเขาก็เลยมากราบไหว้บูชามาขอโชคขอลาบกัน
อ้าวงานนี้ค่ะมาทั้งทีได้ทั้งความสนุกสนานม่วนซื่นแล้วก็ได้สิริมงคลแล้วก็ได้เรื่องของการขอโชคขอลาภกลับไปด้วย
เห็นไหมสนุกสนานกันใหญ่เลยก็คือเป็นพิธีที่ชุมชนเขาทำสืบทอดต่อกันมาเพราะว่าเขาก็เชื่อว่าต้นยางต้นยักษ์เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน
เห็นไหม เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหยกไม้ยกมือร่ายรำ ซ้อมแล้วเหรอ โอ้โห
บางคนบอกว่าไม่เหมือน ไปแต่ว่าไปเหมือนเนี่ยอาจารย์ยิปมัน ไม่เหมือนไม่เหมือน เหมือนกังฟูเหมือนอะไรอย่างนี้คุณน่ะน่าจะไม่เหมาะกับทางแบบนี้ ปล่อยหน้าที่นี้เป็นของดิฉันดีกว่า ค่ะ เออ ร่ายรำเนี่ยน้องใบตองเขาถนัด นัก